ลงใต้ไปที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยนะคะแน่นอนว่าเวลาใครที่เสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยโทษใครคะ
คุณยายวัยเก้าสิบเอ็ดปี
แล้วค่ะท่านเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักของท่าน
โดยที่ไม่ทราบสาเหตุแต่ประวัติการรักษาของท่าน
คือก่อนหน้านี้ท่านไปที่โรงพยาบาลฉลอง
ไปรักษาและไปนอนเตียงเตียงซึ่งติดกับผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
นี่ไงพี่เบิร์ต ก็เลยมองกันไปอย่างนั้นก่อน

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบว่าคุณยายเนี่ย
เสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
พร้อมด้วยตำรวจไปตรวจสอบเหตุการณ์ครั้งนี้
จุดเกิดเหตุบ้านของคุณยายเนี่ยก็คือ
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลกรณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่อบจภูเก็ตนะคะก็ลงพื้นที่ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบบ้านพักคุณยายนะคะ
ทำการเก็บร่างผู้เสียชีวิตตามขั้นตอนปฏิบัติของผู้ที่ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ด้วยความระ
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะว่ายายเสียชีวิตจากเพราะโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
แต่ว่าเอาล่ะกันไว้ก่อนนะคะ
เพราะจากการตรวจสอบประวัติของคุณยายเนี่ยทราบว่า
คุณยายเป็นหญิงชราวัยเก้าสิบเอ็ดปีเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลฉลอง
แล้วกลับมาบ้านได้เพียงไม่กี่วัน
หลังจากนั้นคุณยายก็เสียชีวิต
ระหว่างที่คุณยายรักษาตัวที่โรงพยาบาลฉลอง
คุณยายซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยได้ไปนอนเตียงใกล้กับผู้หญิงคนหนึ่งก็เป็นคุณยายเหมือนกัน
วัยเจ็ดสิบสี่ปีที่ต่อมาผู้หญิงคนนี้วัยเจ็ดสิบสี่ปีท่านเนี้ยค่ะ
จนเป็นที่มาของการต้องสั่งปิดโรงพยาบาลชั่วคราวนะคะ
พร้อมกับสั่งกักตัวเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์
ที่มีความเสี่ยงสูงถึง สี่สิบห้า คน โอ้โห สี่สิบห้า คนเลยนะ อืม
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตรายนี้
ไปส่งที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
เพื่อนำเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบแล้วก็ป้องกันโรคระบาด
ตามแผนงานของสาธารณสุขจังหวัดต่อไปนะคะ
ต้องตรวจให้ได้ว่าคุณยายเนี่ยเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่ ครับ